ต้องสืบประวัติกันให้ดีนะ
เพราะว่ามีเคสล่าสุดเป็นแบบนี้ครับ
ก็เลยไปว่าจ้างผู้รับเหมามา
โดยยังไม่ได้ดูประวัติการทำงานผลงานอะไรต่าง
สูญเงินไปฟรีสามแสนบาท

เรื่องนี้เป็นอุทหรณ์สำหรับคนอยากจะจ้างช่างนะฮะ

ว่ามีผลงานอะไรอย่างไรบ้างนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าเธอกับลูกสาวทำงานหนักเก็บเงินมาทั้งชีวิตเพราะอยากมีบ้านใหม่
ก็ได้ไปว่าจ้างนางสาวนิตยากองแพงคำซึ่งอ้างตัวว่าเป็นผู้รับเหมา
ให้สร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นชั้นเดียว สาม ห้องนอน ราคารวมเนี่ย แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
สัญญาจ้างสี่เดือนต้องทำให้เสร็จแบ่งจ่ายสี่งวด
โดยนางสาวนิตยาได้ขอเบิกงวดแรกก่อน สามแสนบาท
แล้วก็จะลงเสาเอกในวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
จากนั้นผู้รับเหมานะซื้ออิดหินดินทรายก็เอามานะซื้อมาจริง
มากองไว้เต็มไปหมดเลยแล้วทีนี้ครับ
ซื้อมาของอยู่ตรงนี้แต่คนงานและผู้รับเหมาหายเข้ากลีบเมฆเลยคุณฮะ
เกิดเหตุไม่ได้นานตำรวจตามจับตัวนางสาวนิตยา

พอสืบประวัติดูก็รู้แล้วว่าป้าเจอแก๊งต้มตุ๋นเข้าจนได้
เพราะนางสาวนิตยาคุณมีหมายจับคดีช่อโกงเป็นสิบคดีเลยนะครับ
แสนเนี่ยนะที่เบิกไปแล้วก็ทิ้งงานเลย
เสียดายสะสมมาตั้งนานกว่าจะได้มาเนอะ
แล้วตอนนี้เห็นบอกว่าเขาโดนจับอยู่ใช่ไหม

อยู่แถวสำโลงสมุทรประการ
อันนี้คุณป้าช้ำใจนะตอนที่จ่ายเงินไปถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนะคุณนะ
เงินเป็นปึกปึกสามปึกคือสามแสนจ่ายเขาไปแล้วเนี่ยเก็บมาทั้งชีวิตเลยนะฮะ
แต่เสาเอกไม่มาลงเลยคุณนะทุกอย่างค้างคาค้างเติ่งแบบนี้

ใช่ค่ะต้องตามตัวให้เจอนะเพราะว่าบ้านหลังแรกมันเป็นอะไรที่มีความหมายมากนะ